ดูเรื่องเหตุบ้านการเมืองมาดู งานการเมืองกันหน่อยละกันค่ะ
ลงคะแนนเรียบร้อยแล้วรัฐมนตรีนายกได้ไปต่อก็จริงนะคะ
ทีนี้ต้องมาดูหลังจากนี้ต่อว่าจะยังไงซึ่งนายกเนี่ยนะ
ก็มีการออกมาขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ทำให้ได้บริหารงานได้ได้ได้บริหารบ้านเมืองต่อนะคะ ใช่ค่ะ ทีนี้เรื่องนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอย่างนายธนกรวังบุญคงชนะ ครับ เออได้รับผลโหวตนะ เออ
ว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาขอบคุณทุกฝ่าย
โดยเฉพาะประชาชนทั่วประเทศที่ให้กำลังใจนายกผ่านช่องทางต่าง
สนับสนุนให้นายกทำงานต่อไป
แล้วหลังจากนี้ก็จะเร่งทำงานเพื่อให้ประชาชนปลอดโรคปลอดภัย
ก็เห็นได้จากจำนวนตัวเลขผู้ป่วย
ตอนนี้ผู้ป่วย มีตัวเลขหายมีมากกว่าผู้ติดเชื้อรายวัน

ส่วนยอดการฉีดวัคซีนของไทยสะสมมากกว่า สามสิบหก ล้านโดส
ให้กับประชาชนฟรีตั้งแต่วันที่สิบหกกันยายนเป็นต้นไปเลยนะคะ
ทีนี้ทางด้านโฆษกนายธนกรก็พูดว่า
เรื่องของความรักไม่รักชอบไม่ชอบ
อย่างกรณีที่พักเพื่อไทยเขามีการทำแคมเปญ
เปญชื่อว่าลงมติประชาชน
รวมพลไล่พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ก็มีคนมาลงชื่อดิฉันดูยอดล่าสุด
ตอนนี้เลยนะคุณผู้ชมตอนสิบเอ็ดโมงห้าสิบแปดเนี่ยนะคะ
ยอดคนมาลงอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นห้าพัน กว่ารายชื่อ
เรื่องนี้คุณธนกรบอกว่ายังน่าสงสัยเหมือนกัน
ว่ารายชื่อต่างยืนยันตัวตนได้จริงไหม อืม
อันนี้ค่ะคือในเว็บล่าสุดของทางพักเพื่อไทย
ทีนี้เมื่อมีคนไม่ชอบมาดูฝั่งคนชอบบ้างค่ะคุณผู้ชม
เว็บไซต์รักลุงตู่ ดอทคอม อันนี้เขาก็มีการลงคะแนนสนับสนุนนะคะ ครับ
มีคนไปลงกว่า ห้า ล้านคน
ก็เปิดโหวตนอกสภาเหมือนกันนะ ว่าลุง อยู่ต่ออะไรเนี่ยนะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคุณธนกรบอกว่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ
ว่าใครเป็นคนจัดทำแต่ถ้าเกิดถามนายกอะ
นายกบอกว่าไม่ต้องการให้เกิดกระแสแบ่งแยกหรือความเกลียดชัง
ส่วนหน้าที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้ถามว่าคุณอาริยานี่มันคืออะไรล่ะ
เมื่อกี้ที่เป็นหน้าขาวเข้าไปไม่ได้นะ
ทีมงานของเราเข้าไปดูเมื่อเช้าปรากฏว่ามันเข้าหน้าเว็บไซต์ไม่ได้แล้ว
ดิฉันก็เลยลองเข้าไปดูอีกปรากฏว่าตอนนี้มันก็เข้าไม่ได้เหมือนกันค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเสียงโหวตในสภามันจะไม่เป็นความจริง

มันก็เลยมีการนี่แหละตั้งเว็บให้โหวตกัน
ทั้งฝั่งที่รักหรือไม่รักลุงตู่ก็ตามนะครับ